ตอนเด็กเนี่ยเราท่องกันไหมทิ้งขยะไม่เป็นที่เสียศักดิ์ศรีทั้งโรงเรียน
โครงการตาวิเศษเห็นนะ

มันเกิดพศที่ดิฉันเกิดพอดี

นี่คุณผู้ชมค่ะคือมีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาไปเห็นแล้วเขาไม่สบายใจ
เขาบอกว่าเฮ้ยมันทำไมมักง่ายจังเลยอะ

เนี่ย ถังขยะอยู่ตรงนั้นแท้ทำไมคุณเอาขยะจากรถคุณ
แล้วมาทิ้งข้างถังขยะทำไมไม่ทิ้งให้ลงถังขยะ

เอื้อมจริงพี่เบิร์ต อันนี้มันเกินเรื่องไปมาก เกินไปนะ
แล้วเจ้าของคลิปบอกว่ามันอดรนทนไม่ไหว
ต้องฟ้องสังคมคนแบบนี้ต้องประจาน
พฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าเอาง่ายเข้าว่าหรือมักง่าย
เห็นไหมคะโอ้โหแล้วคนที่เห็นคลิปนี้แล้ว
เขาบอกไม่สบายใจด่ากันขมเลยนะคะ
คือถ้าเกิดว่าไปดู สถิตินะบ้านเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ย
ขยะเนี่ยติดอันดับท็อปไฟว์ของโลกนะ ยิ่งในขยะในทะเลนะครับ
โอ้โห เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสายๆของวันที่ แปด มีนาคมนะคะ
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเขาเดินทางมาจากบ้านในตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
เพื่อไปทำธุรกรรมทางการเงินที่ธนาคาร จากนั้นก็ไปจอดรถบริเวณลานจอดรถโอท็อปของเทศบาลเมืองขลุง
ซึ่งลานจอดรถตรงนี้เห็นไหมก็ใกล้กับรถคันนี้แหละ
อยู่ตรงข้ามกับตลาดสดจนกระทั่งมาเห็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมคนของคนขับรถรายนี้
เขาบอกว่าไม่สบายใจแล้วอดใจไม่ได้
ที่จะยกมือถือมาถ่ายคลิปแล้วมาโพสต์ในเฟซบุ๊คแบบนี้
ยังไงทิ้งหมดหรือยังทิ้งหมดแล้วจะปิดประตูใช่ไหม
ปิดประตูแล้วยอมรับคำตำหนิของสังคมไปด้วยนะ
ว่าสิ่งที่คุณทำคือมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลย
น้องหนูที่ตื่นเช้าดูคลิปนี้อย่าทำตามนะคะ

อย่างหนึ่งในรถคุณนี่ขยะเยอะเหลือเกินเนอะ

เห็นไหม โอ้โอ้โอ้ เห็นหน้าแล้วเห็นหน้าแล้ว เอ้า
แต่ผมชอบนะไอ้โครงการตาวิเศษ ใช่
จำได้ว่าการรณรงค์ในช่วงเวลานั้นเนี่ย
มันปลูกฝังจิตสำนึก ให้กับเด็กเรื่องของการทิ้งขยะนิดเดียว ก็ไม่ได้ ค่ะ ใช่
ใช่มันมีมายอมรับเลยก็ได้ตั้งแต่ปีสองเจ็ด
แล้วมันก็หายไปแล้วก็ฟื้นคืนชีพก็คือเมื่อปีสองพันสิบเก้าอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
เด็กเราจะชอบเดินเก็บขยะกันเนอะตามโรงเรียนตามข้างทางเนอะ

เรากลัวเรารู้สึกว่ามันมีตาวิเศษมองเราอยู่ ใช่ใช่
ตอนนี้ก็มีตาวิเศษนะฮะมันมีมือถือมีคลิปนะฮะ
จะทิ้งขยะระวังนะฮะเราเห็นนะครับ
ช่วยเป็นตาสับปะรดให้กันและกัน อืมนะฮะ